ไปเที่ยวกันดีกว่าจะได้เพิ่มภูมิความสุขกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่

กาลสินนี่ขี่มอไซค์ไปนะคะ
ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ไกลแค่ไหน
มอไซค์ก็ไปกันได้ชิวกันได้แต่อย่าขับข้ามจังหวัดล่ะ
มันก็ยาวไปนี่คุณผู้ชมอยู่ที่นี่เลยครับที่ผมพาไปนี่
เขื่อนลำเปล่าอำเภอเมืองจังหวัดกรสินนะครับ
ยิ่งช่วงเข้าหน้าร้อนแบบนี้ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาจากหลายจากจังหวัดแล้วครับ
พากันมากันอย่างคึกคักนะครับมานี่เลยครับโอ้โหมาที่จุดตรงนี้เขาเรียกว่า
มีร้านค้ามาเปิดให้บริการอาหารเครื่องดื่ม ทั้งสองฝั่งนะคุณจะอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่ซ้ายจะขวามีหมดนะครับของสองฝั่งลำธาร
เรียกได้ว่ามาตั้งแต่เช้ายันค่ำคนมากันเพียบเลยนะครับแล้วหากใครลงไปเล่นน้ำก็สามารถลงเล่นได้ทันทีเขามีบริการนี่เลย ให้เช่าครับ อ๋อห่วงยาง

บาทขึ้นไปแล้วแต่ขนาดอะนี่แล้วโอ้โหห่วงยางอันหนึ่ง
เด็กเล่นได้กันสี่ห้าคนผู้ใหญ่ก็เกาะกันได้นะครับ
อันนี้เกาะกี่คนก็ไม่ว่านะครับตำรวจไม่จับนะฮะ
ซ้อนสามได้ ค่ะ ได้ครับได้ เอ้า
ส่วนอาหารในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็มีเมนูให้นักท่องเที่ยวได้เลือก
ทานกันอย่างหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นกุ้งเผาปลาเผา
ส้มตำต้องมี โอ้ยส้มตำ
โอ้ยคือถ้าไปที่เป็นน้ำตกก็ต้องมีส้มตำ
ไปเที่ยวเนอะ แต่ข้างเขื่อนเนี่ยก็มีส้มตำอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วปลาเผาคุณดูเป็นปลาสดจากเขื่อน
เออจริงโอ้โหเป็นตาแซ่บแหง
อันนี้สาวเห็นไม่ได้ส้มตำปลาร้า

ไข่มดแดงใช่ไหม โอ้ยน่ากินน่าทานจริงเลยนะครับใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าก้อยไข่มดแดงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
อาจจะใช่ก็ได้ไปลองทานกันดูรสชาติน่าจะอร่อยนะครับ
แล้วก็ใครที่ยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหน
สามารถจูงไม้จูงมือพากันไปเที่ยวได้นะครับ
กระโดดน้ำเย็นทานอาหารอร่อยในบรรยากาศธรรมชาติสวย
รับรองว่าเฟลเฟลอย่างแน่นอนเลยทีเดียว
ไม่น่าเชื่อนะว่าบรรยากาศนี่ชิลขนาดนี้นะคะ
ลองไปเที่ยวกันดูได้ไปกันเป็นครอบครัว
ไปกันเป็นคู่รักไปกันเป็นแบบว่าเพื่อนฝูงสนุกสนาน
ไปแล้วก็ต้องไปทานส้มตำปลาเผา